คุณผู้ชมคะจำข่าวนี้ได้ไหมคะที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้
ที่จังหวัดชายนาฏว่ามีครูพระศึกษาคนนึงเนี่ย
ลวงเด็กไปข่มขืนเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองปี
พ่อแม่เขาต้องมาร้องศูนย์ดำรงธรรมเพราะว่าอะไร
เพราะไปร้องโรงเรียนแล้วเนี่ยมันเงียบ
ที่สำคัญครูพระคนนี้ก็ยังสอนอยู่ตามปกติ
ไม่ได้มีบทลงโทษอะไรและประเด็นยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า
มีการปล่อยข่าวด้วยว่ามันเป็นการสมยอม
เพราะว่าเด็กนักเรียนคนนี้มาหลงรักครูเอง
พ่อแม่ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เสนอเงินบอกว่าสองแสนละกัน
จบกันไปพ่อแม่บอกรับไม่ได้
มันแลกไม่ได้หรอกกับไอ้เงินแค่สองแสน
กับสิ่งที่ลูกสาวเขาต้องเสียไป

แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีการปล่อยข่าว

หลงรักครูเองสมยอมกัน
แบบนั้นซึ่ง

เล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
หลังจากที่ข่าวนี้ออกมาแล้ว

และจะส่งเสียค่าเล่าเรียนให้จนจบการศึกษาด้วย

เงินสักสตางค์แดงเดียวก็จะไม่เอา
ไม่รับการช่วยเหลือใดทั้งสิ้นด้วย
จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
แม่บอกเลยนะคะว่าคู่กรณีเนี่ยนะ
หวานล้อมคนรู้จักคนระแวกบ้านแล้วก็บรรดายาด
ให้เทียวมาพูดกับเธอบอกว่าให้เห็นแก่คู่กรณีหน่อย
เขาจะหมดอนาคตนะเป็นครูนะเป็นนู่นนะเป็นนี่นะ
แม่ก็บอกว่าเห็นแก่คู่กรณีไม่ได้หรอก
ถ้าให้เห็นแก่คู่กรณีแล้วมีใครเห็นแก่ลูกแม่บ้างล่ะ
สิ่งที่เกิดกับลูกสาวลูกสาวทุกวันนี้รับไหวไหม

แล้วสิ่งนี้มันจะกลายเป็นแผลในใจของลูกไปตลอดชีวิต
เงินแค่สองแสนทดแทนอะไรกับสิ่งที่ลูกเสียไปได้บ้าง
แล้วแบบนี้จะให้เห็นแก่คู่กรณีตรงไหนได้บ้าง

ดำเนินคดีกับครูพระคนนี้อย่างถึงที่สุด
และตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันซ้ำรอยอีก
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเชศชัยเชษฐศิริ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวัดสิงห์ก็บอกว่า
คดีนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ ส่วนกรณีที่ว่าผู้ต้องหาไปหวานล้อมไกลเกลี่ยครอบครัวของครอบครัวผู้เสียหายด้วยเงิน สองแสน บาทเนี่ยถ้าเป็นจริงมันก็ไม่มีผลต่อรูปคดีเพราะว่าคดีนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญายอมความไม่ได้
แล้วต่อให้รับเงินก็ยอมความไม่ได้นะคะ
ส่วนเรื่องเงินถ้าครอบครัวจะรับหรือไม่รับ
ก็ไม่มีผลอะไรกับรูปคดีอีกเช่นเดียวกัน
ย้ำค่ะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น
และไม่ได้เกี่ยวด้วยว่าผู้ต้องหาจะเป็นข้าราชการหรือเปล่า
ขอให้เชื่อมั่นว่าคดีนี้ตำรวจจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
และดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ